เมื่อวานี้นะคะจากการแถลงการของสบคค่ะ
จากจะมียอดของตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติม
ผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่รักษาตัว

คือก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าการผ่อนปลนล็อกที่สองเนี่ย

ก็มีการเตรียมมาตรการความพร้อมนะคะเพื่อที่จะรองรับประชาชนที่จะกลับมาใช้บริการ เขาบอกว่าบางห้างเนี่ยมีข้อกำหนด
เป็นร้อยข้อเลยนะคะ แต่เมื่อวานนี้มีข้อมูลเพิ่มเติม ค่อยๆทยอยออกมาทยอยออกมาเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากิจกรรมอะไรบ้าง
ที่อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อตที่สองในวันอาทิตย์นี้นะคะ

ที่จะได้รับการผ่อนปลนรอบที่สอง
แบ่งออกเป็นสามประเภทแบบนี้นะคะ
เป็นสามประเภทใหญ่แล้วมีข้อย่อยในนั้นด้วยนะ
ฟังประเภทแรกก่อนประเภทใหญ่เลย
ประเภทที่หนึ่ง ประเภทนี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันได้แก่
หมวดย่อยกการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในพัฒนาคาร
สวนอาหารศูนย์อาหารโรงอาหารร้านอาหาร
เครื่องดื่มขนมหวานไอศกรีมต่างซึ่งจะเกิดขึ้นภายในอาคารสำนักงาน
จุดนี้จะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนของที่อยู่ในห้างร้านอาหารที่อยู่ในห้าง
รับประทานได้ไหมได้แต่เข้าไปนั่งไม่ได้
ก็คือซื้อหรือว่าซื้อผ่านบริการรถจักรยานยนต์ต่างแต่หลังจากนี้นะคะ
อาจจะเข้าไปรับประทานอาหารได้แต่ว่าจะต้องมีการจัดร้านให้มีความเหมาะสม
วดขอยังคงอยู่ในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวัน
ห้างสรรพสินค้าค่ะศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอร์
แต่ยังคงจะต้องปิดในส่วนของโรงภาพยนตร์ฟิตเนสลานโบลิ่งสวนสนุก
สวนน้ำศูนย์ประชุมศูนย์พระเครื่องสนามพระ เพื่อให้บูชาพระ
ขณะที่หมวดคอค่ะร้านค้าปลีกร้านค้าส่งอื่น
หมวดงอร้านทำเล็บร้านเสริมสวย
ก่อนหน้านี้นะคะร้านเสริมสวยได้รับการผ่อนปลนไปแล้ว
ล็อตแรกแต่เป็นเรื่องของตัด สะใดทีนี้อาจจะเพิ่มค่ะ
เพิ่มบริการเข้าไปย้อมผมดัดผมหรือกิจกรรมอื่นที่จะเกิดขึ้นในร้านเสริมสวย
แต่จะต้องไม่เกินสองชั่วโมงอันนี้ก็จะต้องเป็นการเปิดเผยออกมา
เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีการปรับตัวช่วงนี้นะคะส่วนประเภทที่สอง
อันนี้เป็นประเภทใหญ่นะคะกิจกรรมการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพหลายคนกักตัวนานค่ะ
ตัวเริ่มบวมแล้วนะคะอยากจะออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
หมวดย่อยก่อ หลายคนบอกอุ้ยหน้าหมองแล้วช่วงนี้อยากทำหน้ามาก
ใกล้เปิดค่ะคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม
สถานเสริมความงามและควบคุมน้ำหนักหมวดย่อยขอ
เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายและสุขภาพ
เล่นเป็นทีมไม่มีผู้ชม

กับการจัดการแข่งขันกีฬาต่างที่ยังคงค้างไว้
ตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะระบาดนะคะ
ส่วนหมวดคอค่ะสวนดอกไม้สวนพฤกษศาสตร์
พิพิธภัณฑ์แกลลอรี่ห้องสมุทรสาธารณะ
ตรงนี้อาจจะเปิดให้บริการได้นะคะแต่เข้าเป็นรายคน
และหมวดงอค่ะ การนวดแผนไทย
ทำได้เฉพาะนวดเท้าเพราะว่านวดเท้าไม่ต้องอยู่ใกล้นะคะ

ส่วนประเภทใหญ่ประเภทที่สามกิจกรรมอื่น
เช่นการประชุมณสถานที่ภายในหรือภายนอกองค์กร
ลักษณะการบรรยายร่วมกับวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ก็จะต้องจำกัดจำนวนตามพื้นที่
ทีมถ่ายทำรายการอันนี้รายการต่าง
ละครอาจจะกลับมาถ่ายทำได้เนี่ยนะคะ
โทรทัศน์โฆษณาถ่ายแบบทำคลิป
แต่กองถ่ายจะต้องไม่เกินห้าคน

ยังต้องรอการประชุมจากสบคชุดใหญ่
พฤษภาคมนี้ก็คือวันศุกร์นะคะ
มีมติเดี๋ยวมันจะชัดเจนอีกครั้ง
ซึ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้

เพื่อให้ผู้ประกอบการเขาไปเตรียมตัวกัน
เพื่อให้ผู้รับบริการก็มั่นใจว่า
จะไม่ติดเชื้อรวมถึงจะไม่ออกไปแพร่เชื้อต่างนะคะ

ที่อาจจะมีการผ่อนปลนล็อตที่สองวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ติดตามข้อมูลจากข่าวสารให้ดีนะคะ
เมื่อวานนี้ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
วันติดต่อกันแล้วเนี่ยนะคะหกคนค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหนึ่งรายนะคะ
รายนี้เป็นเด็กชายอายุหกขวบเท่านั้นเองติดจากพ่อที่นราธิวาส
ขณะที่กลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้มีสี่รายค่ะ
เป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปีคนนี้ไปสถานที่ชุมชน
อีกสามรายเป็นอาชีพเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นตำรวจพนักงานบริษัท
แล้วก็พนักงานขายของหน้าร้านค้า
ขณะที่อีกหนึ่งคนคนสุดท้ายได้จากการค้นหาเชิงรุก
ในชุมชนพื้นที่จังหวัดยาลาค่ะ
ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยสะสมนะคะ สามพันสิบห้า รายรักษาหายแล้ว
รายรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย
และเสียชีวิตสะสมยังเป็นตัวเลขเดิมค่ะห้าสิบหกศพค่ะอืมอ่า
คุณผู้ชมห้างเนี่ยจะเปิดไม่เปิดหรือเปล่า
เดี๋ยวรอติดตามนะคะวันพฤหัสบดีนี้ สิบห้า พฤษภาคม
ที่ประชุมใหญ่สบคก็จะมีมติออกมานะคะ

วิธีการขั้นตอนมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค